สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
วันนี้วันอังคารสีชมพูจริง วันอังคารสีชม
ไงพี่นึกออกไหมแต่แบบโดยไม่ได้นัดหมาย
วันนี้สีชมพูแม้กระทั่งแองจี้นะคะ
ฉันใส่ชุดนี้ไปรายการอื่นต่อเลยดีกว่า
สดใสซับซ่า

แฉไงลูกวิทยุไงลูกอีกสามรายการไงลูก
กว่าจะได้นอนวันนี้ ดูสิ แล้วเมื่อวานก็เพิ่งไปนี่มาเนาะ

แล้วทำบุญอะไรมีแต่ผู้ชายเดี๋ยวมีตูมตามบ้าง
เดี๋ยวมีสันประชากรมีแจ๊คคือมีแต่ผู้ชายคือ

แล้วไหนบอกว่าพ่อไปที่อนุญาตให้แม่ไปคือพ่อไปนะ

ไม่มีพ่อเลยค่ะมีแต่ผู้ชายค่ะ

ผู้ชายเขาไปยืนหนึ่งแองจี้ อีบ้า ก็ไปถ่ายรายการของไทยรัฐเนี่ยแหละ เห็นไหมล่ะใช่ไหมก็ต้องไปทำบุญหน่อย อ๋อ หลายคนก็จะอยากรู้ไงพี่มดไป

นครศรีธรรมราชมาไปวัดยางใหญ่ด้วยใช่ไหมคะ ไปวัดยางใหญ่ต้องไปไงเออเชื่อ ไปปิดทองใช่ปะคะ
พี่ว่าแบบไม่คือแบบเขาก็ฝุ่น
เชื่อว่าไป ทำความสะอาด ฝุ่น

ไปพร้อมแองจี้เป็นคนพาฉันไปนี่แหละเนาะ ใช่
ตอนนั้นคือคนละอย่างกับที่เห็นทุกวันนี้อยากให้ไปดู

เมื่อก่อน มันต้องไปดูในเทปในรายการนี่เมื่อก่อน ในรายการนะแม่เทป
โอ้เป็นแบบปูนปูนเลยเนอะ ตอนนี้มันโบสถ์ใหม่
ก็ทำใหม่ก็คือได้เงินจากไอจีนี่แหละเอาไปสร้างใหม่หมดเลย
ทุกบาททุกสตางค์แองจี้ฉันยังพูดถึงแบบว่าโบสถ์นี้วันแรกไป
ฉันกรี๊ดใส่แองจี้นะเพราะแองจี้ให้ฉันไปดูมโนลารำไงเธอ
จริงจริงจริงจริงจริงจริงจริงจริงจริงจริงจริงจริงจริงจริงจริงจริงจริงจริงจริงจริงจริงจริงจริงจริงจริงจริงจริงจริงจริงจริงจริงจริงจริงจริงจริงจริงจริงจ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

ถึงมีเนี่ยปรากฏว่าตรงจุดที่หนูนุ้ยอยู่อะ
ก็แบบว่ามีคนเอากระดูกหนูนุ้ยไปฝังไว้
แล้วเขาก็แบบว่าเอาขึ้นมาก็กลายเป็น
อะไรอย่างเงี้ย อ๋อแล้วแล้วหนูนุ้ยนี่เขาดังเรื่องอะไรคะ

เขาบอกเร็วกว่า เขาว่า เร็วกว่าด้วยโอ้โห
ส้มฉุนมี ใช่แล้วก็ตอนนี้ที่พี่สาวก็คือก็มีเวลาด้วยมีเวลากำหนดว่าไหว้กี่โมงกี่โมงกี่โมงมีแบบป้ายจราจร ใช่ไหม ไม่งั้นรถไปจอดแล้วก็ทำให้รถมันขับผ่านไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ยเลยต้องมีเวลานิด
แต่เขาบอกหนูนุ้ยเนี่ยเขาบอกน่าลุ้น ค่ะ แล้วก็มีไอ้ไข่ไอ้ไข่ก็เริ่มกลับมาปกติ ตอนนี้เขาเอาไอ้ไข่องค์จริงอะออกมาข้างนอกแล้วนะ เขาเอาไอ้ไข่องค์จริงอะออกมาข้างนอกเพราะเขาจะมาบูรณะ โบสถ์อยู่ อะไรอย่างเงี้ย
แวะไปเที่ยวนคร ก็เนี่ยได้มีโอกาสกลับไปทำเพราะไม่ได้ไปทำนานมากนะนครไปทำแต่อีสาน ก็มีโอกาสเพิ่งได้กลับไปเนี่ย อืม รอติดตามนะคะ สถานการณ์มันดีขึ้นไหมพี่เมย์ สถานการณ์เรื่อง สถานการณ์ดีขึ้น สถานการณ์เนี่ยน่าจะต้องเริ่มดีขึ้นเพราะว่าดูจากตัวเลขเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขเองเขาก็บอกแล้วตัวเลขเนี่ยดูแบบว่าค่อยๆลดลงอย่างต่อเนื่องเพราะหนึ่งตุลาคมเขาก็จะมีการเตรียมประกาศลดระดับโรคโควิด สิบเก้า แล้วนะคะจากเดิมที่เป็นเนี่ยคือโรคติดต่ออันตรายไปเป็นโรคติดต่อเฝ้า
ระวังเช่นเดียวกับพวกแบบไข้หวัดใหญ่ไข้มาลาเรียหรือไข้เลือดออกอะไรอย่างเงี้ยสถานการณ์ก็ดูน่าจะดีขึ้นเพราะว่าคุณอนุทินเองก็บอกอะค่ะบอกว่า เราก็ปรับให้มันเข้ากับยุคกับสมัยกับสถานการณ์ของโรคโควิดตอนนี้ที่มันดูลดระดับลงอะนะคะแล้วก็อีกอย่างนึงคุณธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกอะค่ะบอกว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยกำชับมากๆเลยกับกระทรวงสาธารณสุขให้จัดเตรียมแผนแล้วก็ชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชนด้วย
เกี่ยวกับกรณีที่ให้โรงพยาบาลนะคะทุกสังกัดทั้งของรัฐ แล้วก็เอกชนนะคะสามารถดำเนินการจัดซื้อยารักษาโควิด สิบเก้า ได้เองตั้งแต่หนึ่งกันยายนนี้เป็นต้นไปค่ะเพื่อที่จะสร้างความเข้าใจแล้วก็เป็นทางเลือกให้กับประชาชนถึงการรับยาแล้วก็การรักษาได้แบบรวดเร็วขึ้นแต่ที่นี้ทั้งนั้นนะคะ ประชาชนจะหาซื้อยารักษาโค

อย่างนั้นโรงพยาบาลเอกชนสั่งซื้อมาได้
แต่สั่งมาได้ก็มีข้อแม้อยู่ดีค่ะ
ก็คือจริงต้องเป็นบริษัทที่แบบว่าเขาสามารถนำยาเข้ามาได้

ไม่ใช่อยู่ดีสุ่มสี่สุ่มห้าไปซื้อเข้ามาเหมือนกัน
เพราะเขาก็ตัดปัญหาเรื่องของยาเถื่อนนี่แหละค่ะ
ไม่ใช่ยาปลอมเป็นยาเถื่อน

คือบริษัทที่ได้รับการนำเข้าจริงมันมีเขากำหนดไว้แล้วมากี่บริษัท
ถูกต้องไหม หนึ่งกันยา หนึ่งกัญญาถูกไหมคะ ค่ะ
แต่ตอนนี้เขาบอกว่าเนี่ยวันนี้ลองโควิดเนี่ย
เขาบอกถ้าน่าจับตามองอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่มี
คนเราถ้ากินยาต้านไวรัส

แต่ประเทศไทยของเราทำไมกลายเป็นแบบว่า
ยาจีนแล้วก็ฟ้าทลายโจรเป็นหลักแล้วล่ะ

คำถามคือว่าอ้าวเอ๊ะอะเอ๊ะอะวันนี้
ถ้าสมมุติใครติดโควิดเราจะบอกว่าฟ้าทลายโจร

ทำไมมันไม่เป็นยาต้านเชื้อแล้วล่ะ

เพราะว่าไอ้รองโควิดทุกวันนี้เขาบอกว่า
ถ้าสมมุติไอ้เชื้อเนี่ยมันยิ่งอยู่กับเรานาน
มันจะยิ่งแพร่แล้วมันขยายมากขึ้นมากขึ้น
สิ่งหนึ่งน่ะคุณจะอาการหนักอาการเบา
เขาจะบอกให้กินยาต้านทันที

ไม่ใช่ฟ้าทลายโจรกับยาจีน ซึ่งก็หาซื้อแต่ทำไมวันนี้ เรายังหาซื้อยาจีนกันได้ง่ายเลย
ง่ายกว่ายาต้านใช่ ถูกแต่ถ้าสมมติวันนี้เราทำยาต้านให้ราคาปกติโอเคเอาของอินเดียเข้ามาก่อนไหม
เพราะอินเดียก็เป็นเมืองผลิตยาของโลกต้องยอมรับเขาเอาประชากรของเขาเนี่ยเป็นตัวแบบว่าเป็นแบบว่ามีโอกาสได้ใช้ยาของเขา
แล้วเขาก็ฟื้นจากโควิดเป็นประเทศแรกแรกนะ ค่ะ เขาเอายางเขาเพราะฉะนั้นเมื่อรู้แต่ว่ายามันเกิดขึ้นมาปุ๊บ
วันนี้ถ้าสมมติยาต้าน เพราะว่าถ้าสมมติเรารับเชื้อปุ๊บมันไม่ต้านอะเม สภาวะรองโควิดมันถึงเกิดขึ้น
ยังไม่บรรลุข้อตกลงหรือเปล่าก็เลยเอาเข้ามาไม่ได้
ไม่รู้ไงก็ทำไมยาจีนเราหาซื้อได้ง่ายอะ
สั่งทางไลน์ยังได้เลยอะถูกมันอาจจะเรื่องของ ผลได้ผลเสีย

ได้ผลเสียคือมันนี่เปล่าแม่
ผลผลประโยชน์ง่าย

เราแทบจะซื้อยาตีนยาจีนติดบ้านอืมถูกป่ะอืม
แผงหนึ่งก็ไม่ได้ถูกนะ ยาจีนแผงละเกือบสองร้อยนะ
ใช่ค่ะก็ถ้าซื้อเวลาซื้อเป็นเซตอะ

แต่ยาจริงก็ต้องระวังนะคุณผู้ชมเพราะว่าก่อนหน้านี้มีออกปลอมออกมาเหมือนกัน
มีปลอมออกมาเหมือนกันดังนั้นต้องระมัดระวังเหมือนกัน
แต่โอเคในเมื่อวันนี้ฟาวิอะ ก็มีขายแต่เขาบอกว่าฟาวิมันไม่ใช่เป็นคำตอบสุดท้าย
ที่จะช่วยต้านยาต้านจริงวันนี้คุณกลับไปดูกันใหม่ว่า
ทำไมเราต้องกลับมาพูดถึงเรื่องโควิดใหม่วันนี้ทุกคนเป็นโควิดเยอะ
คนเป็นมากกว่าไม่เป็น จำนวนคนติดโควิดเนี่ยมากกว่าคนไม่ติด หรือเปล่า
แต่แค่ไม่เป็นยอด เพราะว่างั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งหนึ่งที่มนุษย์ทุกคนตามกันเจอกันมา ไม่ได้ เข้าระบบ
คือรองโควิด คราวนี้ ไอ้รองโควิดมันก็ได้สมการสมการหนึ่งเกิดขึ้นน้อง
ว่า เฮ้ยวันที่เรารับเชื้อเข้าไปเนี่ย ก็อย่าให้มันมันแพร่เยอะเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ยาต้าน
สิ่งหนึ่งที่จะแก้ปัญหาว่าคนเราไม่ต้องไปเป็นรองโควิดคือ
เขาอาจจะต้องรีบรับยาต้านหรือเปล่า หรือเปล่าเขาก็ว่างั้น
วันนี้เป็นไงลูก เกลื่อน หน้ากากอะจำหน้ากากได้ไหมล่ะ เกลื่อน อืม มีช่วงที่ขาดแคลน ช่วงหน้ากากขาดแคลนแล้วราคาพุ่งอ้าวพุ่งเอา หน้ากากวันที่เราซื้อหน้ากากแพง
น่าจะเกือบร้อยนะประมาณนั้นเนี่ยตอนเราใช้กันนะครับเกือบร้อย
เมื่อก่อนเอ็นเก้าสิบห้าน่ะอันละเกือบร้อย
คุณคิดดูสิว่ามากกว่าข้าวจานหนึ่ง
เพราะฉะนั้นวันนี้ในเมื่อโควิดมันเอาไม่อยู่แล้ว
คือมันจะต้องปล่อยให้เป็นโรคธรรมดาไปแล้ว
ยาจะต้องง่ายและราคาจะต้องแตะต้องได้
นี่แหละหนึ่งตุลาคมเป็นต้นไปค่ะ
ใช่ไหมฮะ อ่าหนึ่งกัญญานี่คือเราก็ไปนี่ได้แล้ว
แต่หนึ่งตุลานี่คือแบบว่าเริ่มมีการลดระดับ

ต้องมีคำสั่งจากแพทย์ ต้องมีใบแล้วก็ไปเอาก็ไปซื้อกับโรงพยาบาลดีกว่า
ไม่ ง่ายกว่านั้นไหม
ยังไงคะ ก็ควรจะมันควรจะง่ายกว่านั้นนะ
แบบตามระบบได้อยู่นะคะยกเว้นแบบในกรณีที่บางคนแบบ
เป็นกลุ่มที่อาการไม่ได้รุนแรงมากอะไรอย่างนี้
แต่ราคาน่ะก็ต้องช่วยด้วยด้วยถูกต้องไหมล่ะ
ไปครบทรงชาติสักแป๊บเดี๋ยวกลับมา
สาเหตุที่มันเกิดโศกนาฏกรรมครั้งนี้
เป็นเพราะว่าโศกนาฏกรรมเลขสิบสามอาถรรพ์
เพราะว่าตัวบีเขียนตัวใหญ่ก็เหมือนเลข๑๓
ผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุก็สิบสามศพ
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าสิงหาห้าบวกแปดเป็นเลขสิบสาม
และที่สำคัญเขาบอกว่าก็ร้านนี้ไม่ยอมทำบุญ
แล้วมีการเข้าฝันแม่คงแม่ครัวก่อนด้วย
ใช่เข้าฝันแม่ครัวว่าเป็นแบบมายุ่งกับที่เขาทำไม
แม่ครัวเขาฝันว่าเจ้าของอะเหลือครึ่งท่อน ใช่
แล้วแบบว่าเจ้าที่มาบอกว่ามายุ่งกับที่เขาทำไม
เขาก็เอาเรื่องนี้ไปบอกกับเจ้าของร้าน
ซึ่งทีแรกก็เตรียมตัวจะทำบุญที่ร้านแล้วใช่ไม่ทัน
มนต์พระมาเก้ารูปนะคะแล้วก็มีการทำบุญทั้งทำบุญร้านด้วย
แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตทั้งสิบห้าศพ
นี่ค่ะก็มีการจัดเตรียมนะคะซึ่งพนักงานในร้านเกือบจะทุกคนเลยเนี่ย
ก็สวมเครื่องแบบสีดำก็มาช่วยงานกันมาร่วมงานกันนะคะ
เป็นเป็นการนิมนต์พระจากวัดบางเสร่นะคะสวดพระพุทธมนต์
ถวายพัฒนาหารเพลแล้วก็สังขทานด้วยเครื่องเส้นไหว้แต่ละอย่าง
ก็มีทั้งอาหารเหล้าผลไม้แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ
แล้วก็มีพี่สาวของเสียบีอะค่ะพี่สาวของเสียบีเนี่ย
มาเป็นคนจุดทูบสิบห้าดอก
แล้วก็ตั้งเก้าอี้ล้อมวงสิบห้าที่
จัดจานชามตามจำนวนผู้เสียชีวิตสิบห้าศพค่ะ
จากเจ้าของร้าน เจ้าของโครงการพนักงานในร้านแล้วเนี่ย
เหล่านักเที่ยวทั้งที่เคยมาร้านนี้และคนที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วรอดชีวิตเนี่ย
ก็มาร่วมทำบุญกันด้วยเหมือนกันนะคะ
เพื่อนผู้เสียชีวิตเอ่ยส่วนราชการเอ่ยก็มาร่วมพิธีกันหมด
ทำบุญเสร็จปุ๊บเราได้เจอคุณเฟิร์นคุณเฟิร์นก็คือภรรยาของเสียบี
เธอก็พูดเหมือนเดิมเหมือนตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้คุยอะค่ะ
ก็คือยกมือพนมขึ้นมาแล้วก็บอกเขาขอโทษ
เนี่ยคุณเฟิร์นเธอก็บอกเธอขอโทษจริง
คือเขาไม่รู้จะพูดอะไรมากไปกว่านี้นะคะ
เขาก็บอกว่าเขาก็พยายามที่จะเยียวยาแล้วก็ดูแลสิ่งที่
มันเป็นผลกระทบตามมาทั้งหมดให้ดีที่สุดนะคะ
แล้วก็ไม่ได้คุยอะไรมากมายก็คือบอกขอโทษแล้วเธอก็ขึ้นรถไป
ได้คุยกับทนายความส่วนตัวของเสียบีนะคะ
ก็บอกว่าประเด็นเรื่องการเยียวยาผู้เสียชีวิตกับคนเจ็บเนี่ยทีมงานได้ติดต่อไปพบญาติผู้เสียชีวิตแล้วก็เจรจาเรื่องเงินเยียวยาเกือบทั้งหมดแล้วเหลือแค่อีกหนึ่งครอบครัวเท่านั้นที่ยังไม่ได้คุยกันก็ยืนยันว่า
การเรื่องจำนวนเงินชดเชยให้เหมาะสมเพราะเข้าใจความรู้สึกของผู้สูญเสียคนในครอบครัว
แล้วก็จะมีการหาคนกลางมาช่วยเจรจาให้เกิดความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะ
ทีนี้เราได้คุยกับนักเที่ยวคนนึงที่เขามาเที่ยวที่นี่บ่อยมาเกือบทุกวันเลย
แล้วก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยแต่เขารอดมาได้แต่รอดออกมาใช่ว่าจะอยู่สบาย
เขาบอกเหมือนมีคนตามเขากลับไป

ใช่จาตรีธีรชัยเจนกิจทวียิ่งนะคะเขาบอกว่าก็มาร่วมพิธีทำบุญด้วย
เพราะว่าคืนเกิดเหตุเนี่ย เขามาแล้วเขาก็มาเที่ยวที่นี่เกือบทุกวันแล้วแหละ
วันเกิดเหตุเขาก็อยู่แต่เขาอะวิ่งหนีออกมาทันแล้วมีผู้ชายคนนึงวิ่งตามหลังเข้ามา
แต่คนนั้นถูกไฟคลอกเขาช่วยสาดน้ำเอาน้ำราดใส่ตัวเพื่อช่วยเหลือ
แต่เหตุการณ์ณตอนนั้นมันชุนละมุนมากก็เลยไม่ได้อยู่ช่วยต่อมารู้ทีหลังว่าผู้ชายคนนั้นน่ะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลคนที่เขาสาดน้ำช่วย อืม
หลังจากนั้นอันนี้ความรู้สึกของเขานะคะเขาบอกว่าหลังจากนั้นรู้สึกเหมือนมีคนตาม นอนไม่หลับ ไปทำบุญเองมาแล้วแต่ก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมเลยกลับมาที่นี่อีกครั้งเพื่อตั้งใจทำบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับค่ะ
เขาบอกว่าจากประสบการณ์เขาที่เที่ยวมาหลายที่เนี่ยเขารู้สึกว่าที่ Mountain V มันไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ เพราะว่ารู้สึกว่ามันมันอับมันแคบแล้วมันก็มืด มาเที่ยวทุกวันตั้งแต่ร้านเปิด จนบัดนี้ยังไม่รู้เลยว่าทางหนีไฟอยู่ตรงไหน เขาบอกเขาไม่รู้จริง ๆ ว่าทางหนีไฟของร้านอะ มันมีด้วย เพราะว่ามีเพื่อน

สังเกตแล้วก็ไม่ได้ดูเออป้ายอาจจะ ไม่ชัดมีป้ายแต่ไม่มีแสงส่องให้ดูว่าแบบเออตรงนี้คือทางหนีไฟให้วิ่งมาทางนี้แล้วก็คนในร้านหรือว่ากาดหรือเจ้าหน้าที่ในร้านอะไรเงี้ยพอเกิดเหตุฉุกเฉินก็อาจจะไม่ได้มีการเคยเตรียมการรับมือกับเหตุการณ์อะไรแบบนี้อาจจะไม่เคยซ้อมหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันก็เลยไม่ได้มีการเหมือนช่วยอพยพคนให้ไปในที่ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืมแสัญลักษณ์อะไรบอกเนาะ ต่เขาบอก
กระโดดเป็นแดงเลยนะลูก มันไม่มีเหลืองเลยนะ ใช่ข้ามไปแดง ไปใส่ท่อช่วยหายใจกันเยอะมีบางคนอะกลับลงมาเป็นเหลืองแต่น้อยแบบถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์
อย่างนี้คือโดยปกตินี่หกสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป
คือโอกาสในการที่จะรักษาตัวต่อมันยากมากเลยนะพี่
คือปกติไหม้เนี่ยแขนขาสองข้างนี้ก็คือแบบล่อไปยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอะ

แล้วทีนี้ถ้าโดนหลังโดนหน้าโดนตัวอีกอะไรอย่างนี้
แผล ไฟไหม้ค่อนข้างแบบ แล้วทุกคน ขึ้นหมดเลย

หวังว่าคนที่เหลืออยู่ในโรงพยาบาลนะตอนนี้จะอาการดีขึ้น

ท่านผู้ชมฮะเรื่องนั้นก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นในสังคมไทยของเรา
แต่เรื่องที่เกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนก่อนดีกว่า

กันยายนเหลืออีกกี่วันนี่สิงหาแล้ว

เขาบอกหนึ่งกันยายนค่าไฟฟ้าผันแปร หรือค่า เอฟ ที เนี่ย
บางคนบอกมันจะไปเกือบเกือบห้าบาท

จะลุ้นแล้วจะค่อยขยับไปจนครบห้าบาท

หมายถึงตอนมีนาเมษาพฤษภาเราเปิดแอร์กันทั้งวันทั้งคืน

ถูกต้องไหมปลายปีอย่างช่วงนี้ฝนตกอะไรบางทีอากาศดีก็ไม่ได้เปิดแอร์กัน

การใช้ไฟการใช้ไฟก็จะน้อยลง
แต่ปรากฏคนก็งงว่าอ้าว ถ้าสมมุติอย่างนี้ปุ๊บ

กัญญาตุลาพฤศจิกาหรือปลายปีเนี่ยแหละ

แต่อย่างที่บอกวันนี้โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

เขาติดตามสถานการณ์พลังงานอย่างใกล้ชิด

งวดกันยายนถึงธันวาคมสี่เดือนนี้
มันจะต้องมีผลกระทบต่อค่าคลองชีพประชาชน

โดยการหารือของกระทรวงพลังงานเนี่ย

กัญญาถึงธันวา

แต่มติมันออกมาแล้วนะคะพี่ตั้งแต่ปลายกรกฎาแล้ว

รัฐบาลต้องทำความเข้าใจกับประชาชนว่าวันนี้โอเคล่ะถ้าจะขึ้น
เรารู้ว่าโอเคค่าพลังงานตอนนี้ก็ขึ้นแล้วหรือท่านจะกลับไปทบทวนสมัย
เพราะค่าพลังงานโลกก็ลดลงเยอะเหมือนกันนะค่ะถูกต้องไหม
มันไม่ถึงร้อยดอลลาร์ต่อบาร์เรลแล้วถูกต้องไหมคะ
ปรากฏว่าเขาบอกว่าโอเคล่ะ
เมื่อเราจะดูกันกันยาถึงธันวาคมรัฐบาลจะร่วมหารืออีกทีนึง
เราจะหาแนวทางช่วยเหลือประชาชนกลุ่มครัวเรือนกลุ่มเปาะบาง
พร้อมมอบให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยพิจารณารายละเอียดให้ความช่วยเหลือฮะ

วันนี้ที่ได้มีโอกาสคุยกับนายกก็เพราะว่า
วันนี้เป็นประชุมคอรมอ ปรากฏว่าคนเดียวที่คนอยากจะได้ยินมากที่สุด
เกี่ยวกับว่าโอเคค่าไฟจะขึ้นเนี่ยคือนายก
เขาอยากจะฟังจากปากนายกว่าโอเคนายกเป็นยังไง
บอกนายกเองก็ห่วงใยประชาชนแหละ
ต่อให้ผลกระทบของค่าเอฟทีเนี่ยก็เข้าใจนะทุกภาคส่วน
รัฐบาลเองก็พยายามอย่างถึงที่สุดแล้วล่ะไปฟังเสียงนายกสักนิดนึงฮะ คณะกรรมการเขาต้องทำอยู่แล้วนะก็ไปการพิจารณาในช่วงต่อไปเดือนธันวาเอ่ออะไรล่ะ กันยา ถึงธันวาใช่ไหมสี่เดือนใช่ไหม ก็พิจารณาว่าทำยังไงจะให้เกิดความเดือดร้อนน้อยที่สุดเหตุผลและความจำเป็นต่างๆเหล่านี้ก็ยืนยันนะ
มีหลายคนออกไปพูดว่ามันค่าไฟจะขึ้นเป็นสี่บาท ตอนนี้ปัจจุบันมันสามบาทกว่าอยู่แล้ว
ไอ้การขึ้นตรงนี้ถ้ามันขึ้นหรือมันไม่ขึ้นยังไม่รู้นะ

เพราะฉะนั้นอย่าไปบิดเบือนว่าค่าไฟจะขึ้นเป็นสี่บาทอยู่

ถ้ามันจำเป็นจะต้องขึ้นมันขึ้นเพราะอะไรก็ต้องหาเหตุมาให้เจอ
ทั้งไฟฟ้าพลังงานแก๊สหมดอะนะ

ก็ต้องไปดูที่ว่าจะดูแลช่วยเหลือกันได้อย่างไร ขึ้นไม่ขึ้นก็ไม่รู้นะ
แต่ก็ขึ้นไปบาทนึงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
คือท่านพยายามจะอธิบายว่า คือ เออสรุปหน่อยค่ะพี่มด
ก็เขาตอบอย่างนี้ขึ้นไม่ขึ้นก็ไม่รู้นะ
ถ้าขึ้นก็ขึ้นเป็นสตางค์เข้าใจไหมอะอืมอะค่ะค่ะ
ขึ้นขึ้นเป็นสตางค์ วันนี้หลายคนออกไปพูดค่ะ
ไฟจะขึ้นไปสี่บาทตอนนี้มันก็สามบาทกว่าอยู่แล้ว
ในการขึ้นตรงนี้ขึ้นไม่ขึ้นก็ไม่รู้นะ
ถ้าขึ้นก็ขึ้นเป็นสตางค์เข้าใจไหมฉะนั้นอย่าไปบิดเบือน
ก็สรุปว่าขึ้นนั่นแหละฮะ ถ้าขึ้นก็ขึ้นเป็นหน่วยสตางค์
แต่ตอนนี้มันสามบาทกว่ามันก็อาจจะเป็นจำนวนสตางค์ที่เติมเข้าไปแล้วเป็นสี่บาท
ก็คือขึ้นหกสิบแปดจุดหกหกสตางค์ต่อหน่วยอะค่ะ ก็ก็คือสี่บาท
มันก็จะขยับไปจนถึงเขาบอกว่ามีโอกาสเพิ่มไปจนถึงห้าบาท
อ้าวแล้ว บิดเบือนเหรอ ไม่แต่เราบิด เราบิดเบือนยังไงนะ ห้าบาท
สี่จุดเจ็ดสองสตางค์ สี่จุดเจ็ดสอง อ๋อบาท ไม่ถึงห้าบาท
บวกเพิ่มเกินไปเออก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาแหละ
ยังเหลือตั้งยี่สิบสตางค์จะไปกลัวอะไรไม่ถึงห้าบาท
แต่ปกติเราจ่ายกันอยู่สามบาท
แต่ประวัติการในประเทศไทยที่เกิดขึ้นมาไม่เคยมีค่าไฟแพงขนาดนี้
ถูกต้อง ใช้คำนี้ดีกว่านะคะ
แต่ทางด้านทางด้านเขาบอกคนที่ผลิตไฟฟ้า

ใช่เขาบอกคือคือมิ้นเคยได้คุยกับเขาเขาก็บอก
ก็ถามเขาเหมือนกันว่าเรื่องค่า เอฟ ที เนี่ยมันยังไง
เขาบอกว่าคือก็เข้าใจนะแต่ว่าต้นทุนเรื่องการผลิตไฟฟ้าค่ะ
มันค่อนข้างมันสูงขึ้นด้วยความที่พลังงานมันสูงขึ้นเนี่ยแหละค่ะ
เพราะถ้าไม่มันอั้นมานานแล้วถ้าไม่ขึ้นทางนั้นเขาก็ผลิตมาไม่ไหว
เพราะว่าเราไม่ได้ขึ้นตั้งแต่เมษาถูกต้องไหมฮะเมษาปีนี้มันไปกระตุ้นเศรษฐกิจบางคน
บอกว่าค่าเอฟซีเนี่ยมันจะไปขึ้นตอนหน้าร้อนแต่ปรากฏปีนี้หน้าร้อนไม่ได้ขึ้น
เพราะในช่วงแบบว่าเป็นช่วงการช่วยประชาชน มันก็เลยอั้นมาขึ้นปลายปี เขาว่าอย่างนั้น
เขาก็ยื้อมาให้แต่สุดท้ายแล้วในที่สุดก็ขึ้นก็ไม่ไหว
ใช่ ขึ้นก็ไม่ไหวเขาก็พูดถูกอะขึ้นก็ไม่ไหว
เพราะไม่งั้นต้องเอาเงินมาช่วยอุดหนุนในเรื่องค่าไฟอีกแบบหลายพันล้าน
เพราะว่าในที่ผ่านมาประมาณสองพันล้านถ้าสมมุติว่าจะช่วยประชาชนหลังจากนี้ต่อไป
เรื่องค่าไฟประมาณสักแปดพันล้าน ต้องเอาเงิน ลงมาหา ก็ไม่มีเงินอีกอะ
ต้องเอาบริหารเงินจากส่วนอื่นมาช่วยเรื่องนี้ไงพี่มันจะกลายเป็นแบบนั้น
มันก็ลดบางส่วนแล้วก็เอามาช่วยประชาชนไม่ได้
นี่แหละก็ต้องไปดูว่าจะทำยังไงได้

เขาบอกว่าเขาจำเป็นเขาบอกเขาจำเป็น
ชัดไปเลยแม่พูดเมื่อกี้แม่พูดลอยบางทีบางคนไม่ได้ทันสังเกต
พูดจะชัดไปเลยรถรถตรงไหนนะคะ

ถ้าสมมุติเอาไปลดค่าไฟให้ค่าไฟมันตรึงไว้เท่าเดิม

เพราะค่าไฟเท่ากับพวกเราทุกคนแบบว่า
หลายเด้ง มนุษย์ทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยที่เกิดเป็นคนไทย

ถูกต้องป่ะเอามาแจกมันก็ได้ไม่ครบ
หรือเขากำลังมองการแก้ปัญหาระยะยาวหรือเปล่า
ถ้าสมมุติเอาแค่อันนี้มาหนุนปุ๊บมันถึงจุดหนึ่งเดี๋ยวมันก็ต้องขึ้น
โง่อะน้องพี่ก็เลยตอบไปอย่างนั้น
โอ้โห เอาล่ะ
มุมพี่มดก็คือมันจะได้ไม่ไปกระทบหลายส่วน
เพราะว่าภาคธุรกิจก็ต้องโดนแน่นอนถ้าค่าไฟขึ้นถูกไหม
ประชาชนการบริโภคของประชาชนหรือว่าการใช้ชีวิต

อาจจะสมมุติวันหนึ่งเราทำรายการ

แล้ววันหนึ่งรายการไปไม่ไหวอย่างนี้ถูกต้องป่
ก็ต้องเอาคนออกก็เป็นภาระอีก

สมมุติค่าไฟแพงปุ๊บมันก็ทำงานต่ออย่างอื่นไม่ได้

เอาง่ายแก๊สขึ้นปุ๊บคนที่ผัดข้าวผัดล่ะ

มันผลกระทบถ้าสมมุติวันนี้เราไปตึงค่า เอฟ ที
บอกเราต้องไปหาเงินบางส่วนก็ตัดบางส่วนออกสิ

แต่พูดแบบคนโง่นะคะที่แบบว่า
อันนี้เป็นการแถลงนโยบายหรือวิสัยทัศน์ของการลงปีหน้าคะ

น่าจะลงนี่ก็คือแถลงนโยบายหรือว่า ไม่ใช่

เป็นแค่ประชาชนคนหนึ่งที่ทำมาหากินในประเทศไทย
ถูกต้องป่ะแล้วเป็นคนไทย
เขาก็บอกว่าเอาละทุกวันนี้เราใช้กองทุนมาอุดหนุนกันทุกวัน
ไฟฟ้าพลังงานแก๊สใช้เงินเป็นแสนล้านแล้ว อะไรก็ตามที่ทำให้ประชาชนเดือดร้อน อืม
ผมก็ไม่อยากให้ทำให้เดือดร้อนนะแต่ก็รับฟังเหตุผลความจำเป็นกันบ้าง
อีกแป๊บหนึ่งยี่สิบสี่สิงหาคม ครบแปดปี ค่ะ ค่ะ โพลออกมาบอกนี่ไม่ต้องไปรอให้ศาลตัดสินหรอก
นายกนับเลขเป็นนี่ ถูกไหม อันนี้คือที่เขาพูดกันมาว่านายกนับเลขเป็นนี่
ก็ครบแปดปีรัฐธรรมนูลก็กำหนดว่าแปดปีนายกห้ามเป็นเกินแปดปี

เพราะว่าแนวทางที่หนึ่งเนี่ย แต่แล้วแต่ว่าเขาจะตัดสินมายังไง
แต่เขาก็บอกว่าครบแปดปียี่สิบสามสิงหาคมเนี่ยนายกครบแปดปี
แต่ถ้าสมมุติรัฐธรรมนูญฉบับนี้ปีหกศูนย์เนี่ยเขาออกปีหกศูนย์
ถูกต้องป่ะว่านายกมีวาระอยู่แค่แปดปีค่ะกว่าจะไปหมด
ตอนนั้นนายกหกเมษายนเป็นวันที่รัฐมนุนออก ถูกต้องไหมฮะผ่านสภาตอนนั้น
เพราะฉะนั้นถ้านับกันแบบรัฐธรรมนูลปีหกศูนย์คือวันที่เขียนรัฐธรรมนูลใหม่
โดยคอสชต้องยอมรับอย่างนี้รัฐธรรมนุนนี้คือโดยโดยคอสชเนี่ยนะครับ
เพื่อไม่ให้มีการสืบทอดอำนาจกันนานเกินไปของนายกรัฐมนตรี
ถ้าสมมุติรัฐมนุนออกปีหกสองพลเอกประยุทธ์มีโอกาสเป็นนายกอีกสองปีนะฮะ
ก็จะไปครบวาระวันที่ห้าเมษายนปีหกแปด อีกสามปี แอนเด่น อีกสามปี
ถ้าสมมุติอีกครั้งหนึ่งเราเลือกตั้งกันเดือนหกมิถุนายนหกสอง
แต่ถ้าสมมุติเขาตีความมาเป็นว่านายกเนี่ยต้องเริ่มนับหนึ่ง
คือหลังโปรดเก้าเป็นนายกเขาให้นับวันหลังโปรดเก้าเป็นนายกเนี่ยนะฮะไอ้เลือก

พี่มดว่าเอาเอาความคิดเห็นส่วนตัวพี่มดพี่มดว่ามันจะไปเป็นแนวทางที่หนึ่งสองหรือสามคะ
บิ๊กป้อมเขาบอกออกมาแล้วไงพี่ใหญ่เขาบอกออกมาแล้วไง บอก

ว่านับจากวันที่ออกรัฐธรรมนูลปีหก

แต่หนูว่าหวั่นใจว่าจะเป็นแนวทางที่สาม
ว่าหลังปีหกใช่
ทำไมคุณหวั่นใจล่ะคะมีสิ่งใดที่คุณหวั่นใจคะ

คนที่สนับสนุนรักลุงตู่รักลุงตู่สนับสนุนรักลุงตู่
เอ้า เดี๋ยวเลือกตั้งปีหน้า
แล้วลุงตู่ไม่ได้เป็นนายกแล้วใครจะมาเป็นนายกอะ

วันนี้หลังจากที่กรณีนะฮะการ

พลเอกประยุทธ์เนี่ยจะเป็นนายกปีสองปี
จากนั้นก็เปิดให้พลเอกประวิทย์เป็นนายกต่อ

จะก็นายกก็ท่านอยู่ที่นายก นายกยังไม่ไม่ไม่ไม่ครบแปดปีก็ไปต่อไปนะแล้วเมื่อ
แล้วก็ว่ากันว่าจะเอาใคร ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผม ผมจะไปพร้อมได้ไงเอา
ผมยังไม่ได้คิดเลย ยังไม่คิดเลย
นายกยังอยู่ต่ออีกแปดปี
อยู่อีกสองปี นายกยังอยู่ต่ออีกสองปี ซึ่ง เมื่อกี้เขาบอกอยู่ต่ออีกแปดปีอะ

มาแบบว่าไปพูดมีการพาดหัวข่าวเขาเนี่ย

ท่านแค่ตอบว่าไหวหรือเปล่า

อยู่ไหวไหมจะตายก่อนไหม

เพราะว่าเห็นที่เขาลง ใช่ไม่ต้อง เขาเดินได้ดีขึ้น

ต้องยอมรับอย่างหนึ่งเลยแต่
อุ้งอิ๊งขึ้นเหนือไปเหนือสุดใช่ค่ะ

มาเหนือสุดใช่ไหมคะ มาเหนือสุดแล้วก็อะไรไม่รู้ไม่รู้แต่ไม่แรง
เออกับอีกคนนึงคือไม่รู้ ว่าตอนนี้น้ำมาเยอะเวอร์ น้ำมาเต็มเลย
ท่วมใช้คำว่าท่วม ใช่ ที่บ้านหนูนี่คือหวั่นกันมากลำปาง แต่เราก็ไม่ได้อ่านข่าวน้ำแล้งมานานแล้วนะ
ก็มันไม่แรง depression มาอีกแล้ว ก็มันท่วม ไม่แรงเลยตอนนี้น้ำท่วม ท่วมนงท่วม นา ไม่แต่ โครงการอันนี้อันไหนที่เขาทำดีก็ดีนะ ลง อืม
โครงการลุงป้อมอันหนึ่งที่เราสนับสนุนอย่างหนึ่งคือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะต้องเอาน้ำจากใต้ดิน
น้ำบาดานออกมาใช้มนุษย์ทุกคนใช้น้ำบาดาน
แต่ไม่มีใครคิดจะเติมน้ำลงไป นึกออกป่ะอันนี้คือต้อง อืม
อันไหนที่เขาทำดีคือสนับสนุนคือบอกเพื่อรุ่นลูกรุ่นหลานเรื่องการการส่งการเกษตร
เขาก็เลยทำเป็นธนาคารน้ำ อืมเขาก็เลยทำเป็นธนาคารน้ำ
เขาถึงบอกไม่รู้ไม่รู้แต่ไม่แรงอะก็เรื่องจริง อืมค่ะก็ไม่แรง
แต่น้ำก็มาจริงเหมือนกันในช่วงนี้เพราะว่าหลายพื้นที่
ถ้าสมมุติเราเห็นเนี่ยนะคะลำปางอะบ้านแองจี้เนาะ
ศนุโลกอย่างนี้น้ำป่ามาค่ะเพราะว่าด้วยความที่ฝนมันตก
กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนพายุดิเปรชั่นบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน
มีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรนะคะทางตอนใต้ของเกาะไหหลำประเทศจีน
กำลังเคลื่อนตัวทางทิศเหนือนะคะแล้วก็มีแนวโน้มว่ามันจะทวีกำลังแรงขึ้น
คาดว่าจะเคลื่อนผ่านเกาะไฮลำแล้วก็ขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนบน
คือวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมเขาก็มีการประกาศว่าฝนน่าจะตกไปจนถึงสิบสี่สิงหาคมค่ะ
ซึ่งร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน
เข้าสู่พายุดีเปรชั่นบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนก็ทำให้ภาคเหนือตะวันออกเฉียงเหนือ
ภาคกลางภาคตะวันออกมีฝนตกหนักก็ขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักนะคะ
ซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลาก
อย่างที่เราเห็นเองเนี่ยจริงก็มีในหลายพื้นที่
เรื่องของอ่างเก็บน้ำขนาดกลางทั้งหมดเนี่ยก็มี ยี่สิบสาม แห่ง
อำเภอพิมายแล้วก็อ่างเก็บน้ำลำฉมวกอำเภอห้วยแถลงนะคะ
มีปริมาณเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ละส่วนอ่างเก็บน้ำขนาดกลางอีกหกแห่ง
ปริมาณน้ำกักเก็บมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จ่อล้นอ่างกันแล้วนะคะ
ส่วนอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ทั้งสี่แห่งยังรองรับน้ำได้ดีอีกจำนวนมาก
ก็จะมีอ่างเก็บน้ำลำตะคองอำเภอศรีคิ้วนะคะ
แล้วก็มีอ่างเก็บน้ำลำพะเพิงอำเภอปักทงชัย
อ่างเก็บน้ำมูลบนนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งคืออ่างเก็บน้ำลำแสะนะคะ
นี่แหละค่ะซึ่งอ่างเก็บน้ำในช่วงนี้ก็คือบางแห่ง
บางแห่งก็คือมีเต็มอย่างที่บอกไปแต่บางแห่งนี่ก็คือยังต้องการปริมาณน้ำอยู่
นะยังมียังมียังมีค่ะ
ซึ่งถ้าอย่างพิศนุโลกเองเนี่ยค่ะคือบริเวณถนนทางเข้า หมู่บ้าน
แล้วก็โรงเรียนบ้านปลวกงามเนี่ยนะคะก็เรียกว่าต้องเข้าไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ค่ะ
เพราะว่าน้ำท่วมสูงหนึ่งเมตรเลย รวมถึงมีการสั่งปิดโรงเรียน
เนื่องจากว่าเกิดฝนตกติดต่อกันก็ทำให้น้ำจากเทือกเขาเพชรบูรณ์เนี่ย
มันหลากเข้าท่วมบริเวณกว้างเลยในหลายพื้นที่ของอำเภอเนินมะปรางนะคะ
โดยเฉพาะพื้นที่หมู่ห้าค่ะมีปริมาณเพิ่มขึ้น
ก็มีเจ้าหน้าที่จากหลายภาคส่วนมาร่วมกันออกสำรวจความเสียหายเป็นการเร่งด่วน
ส่วนบ้านชมพูหมู่สามเนี่ยค่ะอำเภอเนินมะปรางก็มีการอบพยพประชาชนในพื้นที่เสี่ยงออกมา
ก็เอามาอาศัยอยู่ที่สาราการประเรียนวัดชมพูโดยส่วนใหญ่ก็เป็นผู้สูงอายุนะคะ
มียี่สิบครอบครัวสี่สิบรายแล้วก็ตลอดทั้งวันก็ยังมีฝนตกลงมาเป็นช่วงช่วง
ซึ่งก็ยังไม่น่าไว้วางใจทางหน่วยงานเขาก็เลยให้ประชาชนเนี่ยพักที่สาราวัดไปก่อน
ดูสิจนกว่าสถานการณ์มันจะคลี่คลายลงอะนะคะ
ที่อำเภอเนินมะปางจริงต้องบอกว่าแบบเป็นที่สูงด้วยนะ ใช่เป็นเป็นเขาสูงค่ะ
แต่ทีนี้มันมาจากภูเขาคือภาพรวมเนี่ยน้ำจากบนภูเขาในอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงเนี่ย
ตอนนี้ต้องบอกว่าเริ่มลดลงแล้วบางจุดนะคะแต่ก็ไปหนักอยู่ที่บ้านปวกงามเนี่ยค่ะ
หมู่ห้าถ้าฝนไม่ตกลงมาอีกน้ำก็อาจจะลดลงไปในพื้นที่รุ่มต่ำตามลำดับอะค่ะ
ก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือประชาชนอย่างนครนายกเองก็น้ำป่ามาช่วงนี้เหมือนกันนะคะ
ช่วงนี้น้ำท่วมหลายพื้นที่ ใช่หลายพื้นที่เลยจริงไม่ใช่แค่ไทยหลายประเทศเลยค่ะ
ประเทศ แต่ฝั่งเกาหลีล่าสุดเกาหลีใต้กรุงโซนี่คือ เกาหลีน่ากลัวมากนะ
หนาสาหัสมากจริง เออลงแล้วน้ำเขาลงแล้ว แต่น้ำก็แห้งเร็วนะ
ไม่แล้วที่เขาพูดกันคือไม่มีขยะเลยแม่ ถูก
น้ำท่วมคือไม่มีขยะลอยอีตุ๊บอีป่องอยู่ในในโซเลย จริงว่ะ
น้ำมันดันจากท่อขึ้นมาลงไปรถไฟฟ้าใต้ดินในแบบย่านกังนำอะไรอย่างนี้
แต่ว่าใช้เวลาไม่กี่ แต่ของเรานี่คือน้ำท่วมปั๊บ
ของแถมมาเยอะ เหมือนชิงโชคอะแม่ ลอยออกมาอย่างเงี้ย สองวัน จุกๆ
ไม่มีขยะจริง จริงไม่มีเลย

เอ้าพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน

ที่เป็นสองสามีผู้หญิงเป็นชาวไทยสามีเป็นชาวสิงคโปร์
ที่ทำธุรกิจแบบซื้อขายนาฬิการูซื้อแบรนดเนม
แล้วสุดท้ายก็เชิดเงินแปดร้อยกว่าล้านแปดร้อยกว่าล้านอะคือตอนนี้เขาบอกว่า
ผู้เสียหายเนี่ยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ รายแล้วนะคะล่า
มากคืออย่าไปยุ่งกับพ่อแม่เขาเลยคือเอาจริงนะลูกจะทำอะไรอะ
แต่ดูสิพ่อแม่เขาก็ยังขายผักของเขาอยู่อย่างนั้นนะ เพิ่งมาหายไปตอนเป็นข่าวดังๆเนี่ย ใช่คือ บางที
เออคือบางทีพ่อแม่เขาก็ดูแลแล้วแต่บางทีมันอยู่ที่ตัวบุคคลจริง
คนอ่าสำหรับผู้ต้องหาสองรายนี้ชาวสิงคโปร์
ก็คือนายเควินพีเจียเผิงนะคะอายุยี่สิบหกปี
ฝ่ายภรรยาที่เป็นคนไทยคือนางสาวสิริวิพาพันธ์สุขหรือแอนอายุยี่สิบเจ็ดปี
มูลค่าความเสียหายที่เขาก่อไว้เนี่ยแปดร้อยสี่สิบสามล้านบาท
คือวันนี้ทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์เนี่ยนะคะก็พาคู่สามีภรรยาชาวไทยสิงคโปร์
แล้วก็ผู้เสียหายคนอื่นเนี่ยมาร้องทุกข์กับพลตำรวจโทจิรพบภูริเดช
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางให้รับทำคดีค่ะ
หมายแดงเอาไว้ก็จริงแต่ยังไม่ได้ประสานเรื่องมาให้ตำรวจไทยรับทำคดี
เพราะฉะนั้นตำรวจไทยก็เลยจะยังไม่มีอำนาจถ้าเจอ
ยกเว้นเขามาก่อเหตุหรือว่าเขามาเหมือนกับทำผิดในประเทศไทย
ถึงจะอ้างอิงตามกฎหมายไทยแล้วก็จับกลุ่มออกหมายจับอะไรแบบนี้ได้
ซึ่งเขาบอกว่าผู้เสียหายที่ถูกหลอกขายเนี่ยนะคะ
เขาบอกเขามาแฉเลยว่าจริงแล้วเนี่ย
คนดังหลายวงการเลยเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้ตัวเอง
บ้านใหญ่เวอร์บ้านหรูหลังใหญ่หกสิบล้านบาท
คิดว่าคงขายดีมากจริงไม่งั้นจะมีบ้านหกสิบล้านได้ยังไง
อันนี้ต้องถามคนที่ขายของในตลาดว่าเราต้องขายดีขนาดไหน
เราถึงจะมีบ้านหรูราคาหกสิบล้านและรถหรูยี่ห้อดังหลายคัน
จนกระทั่งมิถุนายนถึงบังอ้อเลยค่ะเอ้าถูกหลอกนี่
เพราะว่าสั่งของสั่งของอะไรไปเนี่ยไม่ได้ของเลยนะคะ
คือทางฝั่งกลุ่มผู้เสียหายเขามองว่าเชื่อว่าครอบครัวน่าจะมีส่วนรู้เห็น
แต่อันนี้มันก็ยังพิสูจน์ไม่ได้แต่อันนี้มันเป็นกลุ่มของคนผู้เสียหายเขามองว่า
น่าจะมีส่วนรู้เห็นเขาบอกแบบนั้นนะคะ
ส่วนประเด็นเรื่องของการดำเนินคดีเนี่ย
พันธุ์ตำรวจโทชลิดทิพย์ธรรมรงรองผู้กำกับการสอบสวน
กองกำกับการหนึ่งกองบังคับการกองปรับปราม
ว่าคดีนี้รับเรื่องเอาไว้พิจารณาแล้ว
เสนอผู้บังคับบัญชาสั่งการตามกฎหมายแล้ว
เรื่องต้นก็สอบปากคำผู้เสียหายเอาไว้
อย่างที่บอกค่ะว่าถ้ามีความผิดเกิดขึ้นในประเทศไทยด้วยเนี่ย
ก็จะดำเนินการตามประมวลกฎหมายอาญาแล้วก็ออกหมายจับต่อไป
ถ้าเจอมันก็ยังไม่มีอำนาจในการที่จะไปแบบจับกลุ่มหรือ

สมัยเราเล่นไอจีใหม่ใหม่อะ ที่รับฮิ้วของจากเกาหลีจำได้ไหม ใช่ใช่
เมื่อก่อนที่พวกอีตูดี้สกินฟู้ดอะไรที่สมมุติเขาจะต้องไปซื้อจากเกาหลีอะ

ใช่เขาบอกนางก่อที่นางก่อเหตุแบบนี้ที่เกาหลีใต้ไว้

แล้วก็หายไปสักประมาณสามปีแล้วก็มาทำใหม่
แล้วก็นางก็กลับมาทำที่สิงคโปร์นางอยู่ที่สิงคโปร์
แล้วก็คนก็บอกโอ้โหมูลค่าความเสียหายคือโอเคแหละ

กินหรูอยู่สบายแสดงภาพลักเชอรี่แบรนด์ใส่ของแพง
ทำให้มันแพงเข้าไว้อะ แล้วก็ คนก็อยากจะเชื่อ ค่ะ
แล้วก็ดูไลฟ์สไตล์ของเขาทั้งนั้นเลยนะฮะทุกวันนี้

จริงแล้วไอ้การขายนาฬิกาเราต้องรู้ว่า
ที่ผ่านมานาฬิกามันขึ้นมหาศาล

หรือแม้กระทั่ง ทุกวันนี้ไอ้พวกแชร์บ้านต่าง ทำอย่างนี้หมดเลย

คนใหญ่คนโตถ่ายรูปกับทุกคน
ทุกวันนี้อย่าลืมว่าทุกคนมีมือถือเจอใครก็ถ่ายได้
แล้วก็เอาไปโพสต์สร้างความน่าเชื่อถือสร้างสตอรี่กับตัวเองค่ะ
เหมือนเมื่อวานนี้อ่านข่าวข่าวหนึ่งอะ คุณลุงคนหนึ่ง
เก็บหอมรอมลิตไว้เงินบั้นปลายชีวิตเนี่ย มาเจ็ดสิบกว่า
มีเงินเกือบห้าล้านบาทโดนหลอกไปหมดเลย
ถูกสาวหลอกให้ไปลงทุนบิตคอยน์ก็โอนให้เขาไปโอ้โหไปหลายล้านเลยอะ
แบบว่าทำเป็นแบบว่าสองแอปพลิเคชันด้วยนะให้โหลดสองแอปพลิเคชัน
พลิเคชันจริงแอปพลิเคชันปลอมสรุปทุกวันนี้คืออะไรรู้ไหมมิ้น ค่ะ
โจรไม่ได้ปีนบ้านป้น โจรมาในแบบรูปแบบที่ฉลาดเหนือกว่าเรา
แล้วเอารูปคนอื่นมาใช้ ว่าแบบตัวเองสวยอย่างนู้นอย่างนี้ถูกแสดงว่า
แล้วก็ไปหลอกเงินคุณลุงเขาก็ให้กันไปหมดเรียกเขาว่าที่รักที่รักอะไรอย่างนี้
เคิ้มอะเนอะไอ้การพิมพ์อะเมสมัยก่อนเราเด็กเรายังคุยโทรศัพท์ไงตัวเอง
ทุกวันนี้มันพิมพ์อะ โอ้บางทีก็เคิ้มเหมือนกันเรียกเขาแค่ฉันเธอก็ยังเคิ้มเลย มันไม่เห็นอะไรเลย

ใช่ไหมล่ะเขาส่งยิ่งไปส่งรูปไอ้ตุ๊กตุ๋นตุ๊กตาหัวใจมาอุ๊ย สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์
คิดเอาเองได้ตอนนี้มัน อืม จริงไหมแองจี้ คิดต้องคิดไงเราต้องคิดบวกบวกเข้าไปเยอะคิดบวกไปที่
บวกเยอะบวกจินตนาการไปด้วย บวกแล้วต้องระวังมิจฉาด้วยค่ะ มิจฉาชีพจะตามมาอย่างนี้แหละ ใช่ ถ้ามันไม่คิดบวกมันคง
ไม่รวยหรอก บวกไปเรื่อยบวกตัวเลขไปเรื่อยเลย มันก็บอกว่ามันต้องทำให้ได้อะแล้วทุกวันนี้เขาไม่ปล้นนะ

สองหมื่นอะเงินหมื่นหายไปจากการป้นของโจรแล้วค่ะ

เป็นหลักสิบล้านขึ้นใช่คำว่าหมื่นสองหมื่นมันหายไปจากระบบโจรแล้ว
เขาเอาความโลภเข้ามาใช้ในระบบนี้เลยอะดังนั้นก็ต้องระวัง
เอาไปได้ไงกันที่แบบแปดร้อยเราอ่านข่าวอะฟาร์มเห็ดอย่างเงี้ย
เธอเห็นฟาร์มเห็ดไหมอู้ยายเอชุติมานายนาไปเดินใหญ่เธอเขาใหญ่จริงเป็นยังไงล่ะ
เขาก็จ้างรีวิวปรากฏเขาแค่เก่งว่ายิงแอดยังไงให้ยิงโดน
เธอเชื่อไหมไอ้สันประชากรไอ้น็อตวรลิศบอกว่ารู้ป่ะ
ถ้าสมมุติไม่ติดอะไรเนี่ยผมไปลงทุนกับเขาแล้วพี่ อุ้ยดีนะไม่ได้ไป
ทุกคนเชื่อถือหมดทุกคนมีความน่าเชื่อถืออะ ภาพทำสวย ภาพไง ภาพดี
เช็คไปเช็คมาคืออะไรมีแค่สามโรงเห็ด อืมแต่ก็คืออย่างพวกเรามีฉาก
เขาก็มีฉากเหมือนกันค่ะอืมนั่นแหละดังนั้นต้องระมัดระวัง
อย่าลืมนะคุณผู้ชมค่ะตั้งแต่ห้ากันยายนนี้เป็นต้นไป
นั่งเบาะหลังไม่คาดเข็มขัดนิรภัยถูกปรับ สองพัน

ไซต์ราชกิจจานุเบกษามีการเผยแพร่พรบจราจรทางบก
เกี่ยวกับเรื่องของการกำหนดความปลอดภัยสำหรับเด็กที่อายุ ไม่เกินหกปีเนี่ย
ผู้ปกครองจำเป็นจะต้องจัดให้มีที่นั่งนิรภัยหรือว่าคาซิสนะคะ
ตลอดระยะเวลาที่นั่งโดยสารอยู่เลย
เพื่อป้องกันอันตรายจากกรณีอุบัติเหตุ
อีกประเด็นนึงที่กำหนดไว้คือมาตราหนึ่งสองสามภายใต้

ผู้ที่อยู่ในรถยนต์ทั้งคนที่เป็นคนขับผู้โดยสาร
ไม่ว่าคุณจะนั่งแถวตอนหน้าแถวตอนอื่นอะไรก็แล้วแต่
จะต้องรัดร่างกายด้วยเข็มขัดนิรภัยตลอดเวลาที่โดยสารรถยนต์นะคะ
เช่นนั้นถ้าเกิดคุณฝ่าฝืนเนี่ยจะต้องถูกปรับปรับสูงสุดไม่เกิน สองพัน บาท
แต่ทีนี้ทั้งนั้นนะคะก็คือกฎหมายนี้มันจะมีผลบังคับใช้ในอีกหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
นับจากวันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาหรือวันที่ห้ากันยายนเป็นต้นไป
นั่นแหละปรับจริงนะคะเขาบอกมาแบบนี้แล้ว
เมื่อก่อนนี้ถ้าแบบคนขับกับคนข้างห้าร้อยใช่ป่
ใช่เฉพาะคนขับตอนแรกเริ่มจากตอนแรกคนขับ คนขับ
แต่อันนี้คือปกติบางทีเรานั่งรถตู้หรืออะไรด้านหลังอย่างนี้
ก็ต้องคาดแล้วหลังจากห้ากันยายนเป็นต้นไป
ค่ะก็ดีแล้วแหละเพื่อความปลอดภัยนะคะ
เบรกเนาะ เบรก เบรกค่ะเดี๋ยวกลับมากัน
ความจริงแล้วฟิล์มรัฐภูมิเราส่งกำลังใจไปให้ฟิล์ม
มีโอกาสคุยก่อนที่ฟิล์มจะเข้าห้องผ่าตัด

ก็ตอนแรกบอกเดี๋ยวออกมาผมไปทำงานด้วยนะพี่อะไรอย่างเงี้อย่าลืมนะอะไรอย่างเงี้ย

ซึ่งก็ได้แต่ส่งกำลังใจให้กับน้องฟิล์มนะฮะ
น้องฟิล์มว่ะเห็นไหมฟิล์มจะเรียกเธอน้องฟิล์มนะ
เขาอยู่ในห้องผ่าตัดปกติเรียกอีฟี โอ้โห
ว่าตอนนี้คือฟิล์มเราเห็นเป็นคนที่ออกกำลังกาย
สุขภาพดีแต่ปรากฏไปเช็คปุ๊บ
เฮ้ย หัวใจรั่วระยะสุดท้าย

ไหวใช่ป่ะคะอืมคือก็เริ่มเหนื่อยเริ่มอะไรอย่างเงี้
ก็เลยไปเช็ค ก็ในที่สุดวิธีการรักษาคือต้องเข้ารับการผ่าตัดใหญ่
อืมซึ่งก่อนนี้จะเข้ารับการผ่าตัดใหญ่ก็ได้ก้มกราบเท้าแม่เพื่อ
ขอพร ท่ามกลางความห่วงใยของพี่น้องในวงการบันเทิงของพวกเรา
นะฮะ ลาล่าได้โพสต์ภาพที่เจ้าตัวแล้วก็ลูลูเนี่ยได้วีดีโอ
นะกำลังใจล้นเหลือเลยจริงจริงอ่าตอนนี้อยู่ในระหว่าง
ดึก ใช่ส่งกำลังใจให้นะคะ แล้วก็อยู่ฟิล์มก็เป็นดาราที่เรารู้จักกันมานาน
จนวันหนึ่งก็มาร่วมงานกับพักการเมืองถูกต้องไหมฮะ อืมค่ะ มา
ส่งกำลังใจให้นะคะ เนาะฟิล์มเดี๋ยวก็ออกมาแล้วแป๊บเดียวแก เนาะ
มากข่าวใส่ไข่เพราะว่าเราสี่คนใส่สี ในใน ชมพูมาเลย
โดยเขาบอกว่าจะจัดที่ฝั่งยุโรปแล้วก็ฝั่งเอเชียโดยฝั่งยุโรปเนี่ย
คือตุลาคมถึงธันวาคมปีนี้เขาจะไปทัวร์โซนยุโรปอืม
ส่วนมกราคมถึงมิถุนายนเนี่ยนะเอ้ยมีนาคมป่ะ
กราคมถึงมีนาคมเนี่ยนะคะปีหน้าก็จะเป็นเอเชียทัวร์ค่ะ
ที่มันมีแบบทีเซอร์ออกมาหน่อยหน่อยอะนะคะทีนี้มันมีประเด็นอย่างหนึ่งค่ะ
ตรงที่ว่าสถานที่จัดคอนเสิร์ต ถ้าไปดูเทรนด์ทวิตเนี่ยก็ขึ้นเทรนด์ทวิตแล้วนะ
คือเขาบอกว่าตกลงกันว่าจะใช้สนามกีฬาแห่งชาติสุพัชลาศัยค่ะ
ซึ่งถ้าดูถึงความจุของสนามนี้นะคะ
เขาบอกว่าจุคนได้ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ที่นั่ง
เออคนเขาเลยบอกว่ามันที่มันเล็กไปไหม
เพราะว่ามันน่าจะรองรับคนได้เยอะกว่านี้เนอะ
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเหมือนกำลังเป็นที่ถกเถียงกัน
แต่อันนี้เขาเหมือนยังไม่ได้ยังไม่ได้คอนเฟิร์มออกมาชัดเจนว่าจะเป็นสนามสูบ
แต่เห็นว่าเริ่มมีการหารือกันก็เลยเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีว่า
จะออกมาเป็นที่สถานที่ไหนนะคะ
แต่ก็เป็นข่าวดีสำหรับชาวบลิ้งแหละ
สนามศุกร์ที่เล็กกว่าราชมังเนอะ

แต่ว่ามากกว่าสนามสูบถึงแสนไหมอันนี้ไม่แน่ใจ
แต่ว่าก็ราชมังนี่ใหญ่สุดแล้วมั้งไหมคะ

ใช่เริ่มเริ่มแล้วกลับมาเริ่มทัวร์แล้วใช่ค่ะ

ไหนจะแบบสินค้าอะไรนะ
พวกแบบเมิร์ชต่างอะไรต่างด้วยนะคะ

นางเอกสาวซุปตาคุณอ้ำพัชราภา
ล่าสุดนี้หอบดอกไม้ช่อโตเลย

ที่เขาเปิดตัวธุรกิจแบบรถไฟฟ้าค่ะ
แล้วก็ไปนั่งเคียงข้างอยู่ใกล้ตลอดเวลาเลย

ซึ่งคุณอ้ำพัชราภาเขาลงภาพเอาไว้
พร้อมกับเขียนแคปชั่นเป็นการแสดงความยินดี

ยินดีด้วยนะคะพี่พกน้องเอ็ม
เขาบอกเตรียมควักเงินอุดหนุนแล้วนะ

ต้องบอกจริงว่าช่วงนี้พี่อ้ำเขาแบบว่า ปังมากนะ
ปังในสามโลกเลยอะค่ะล่าสุดเขาเรียกว่ามีผลงาน
เซนเตอร์กิฟฟารีนตัวใหม่ออกมาอีกแล้วด้วยนะคะเรียกว่าสวย
หน้าเด็กรับทรัพย์กันแบบจุกเรียกว่าเป็นลูกเป็นลูกรัก
แบรนด์กิฟฟารีนมาตลอดตลอด เรียกว่า Lucky in Game แล้วก็ Lucky in Love ยืนหนึ่งจริงๆ
ผู้หญิงคนนี้ สุดปัง นี่ โอ้โหนี่ เออเห็นไหมอันนี้ภาพเบื้องหลังการถ่ายทำ
นะฮะเอาละพรุ่งนี้เจอกันห้าโมงสี่สิบห้านาที
วันนี้เราไปกันก่อนนะฮะสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
ใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา